น้องไก่หายไป ก็ต้องโพสต์ตามหากันหน่อย ค่ะ
เพราะน้องไก่ตัวนี้มันสวยมันน่ารักมากเลยนะครับ
คนที่โพสต์ตามหาเป็นชาวต่างชาตินะครับคุณผู้ชม
นี่น้องไก่ตัวนี้ตัวขาวจั๊วเลย
แล้วดูสิขนมันฟูมากเลยนะคุณนะ

นี่หน้าตาเขาน่ารักแบบนี้นะฮะ
หายออกไปตามหากันหน่อยนะฮะ
เพราะว่ามีรางวัลที่จะมอบให้แก่คนที่สามารถนำน้องไก่พัน
นี่คนที่โพสต์ให้ช่วยตามหาเนี่ยเป็นสาวผมทองคนนี้

ค่ะสวยทั้งคนทั้งไก่เลย นั่นแหละฮะ
เป็นชาวออสเตรียนะฮะที่มาอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
ได้โพสต์ข้อความทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษผ่านทางเฟซบุ๊ก
ต่างจากขนไก่ทั่วไปแล้วครับ
เป็นพันธุ์ต่างชาตินะคุณนะก็นำเข้ามาจากต่างชาตินะฮะ
บอกว่าไก่ของเธอหายไปจากที่พักในซอยควนยางเจริญและตำบลป่าตอง
ที่อำเภอกระทู้ช่วงห้าโมงถึงทุ่มของวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
หากใครพบเห็นโปรดนำกลับมามีค่าตอบแทนน้ำใจให้ท่าน หนึ่งหมื่น บาทครับ
ซึ่งก็ทำให้มีคนในจังหวัดภูเก็ตและกลุ่มผู้เลี้ยงไก่สนใจ
แชร์โพสต์ตามหาไก่พันธุ์ซิลกี้สีขาวตัวสวยของสาวสวย
ออสเตรียคนนี้ออกไปจำนวนมากนะครับ
ล่าสุดไหมคุณอยากรู้ไหมล่าสุดเมื่อสิบโมงเช้านี้เองนะครับ
ภายในซอยควนยางที่ตำบลป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต
แล้วก็ไปพูดคุยสอบถามข้อมูลแล้วครับ
ตัวที่หายไปเป็นเพศผู้ชื่อเจ้าปิ๊บอายุแค่หนึ่งปีกว่า
ซื้อมาจากแถวหาดบางเทา
ซื้อมาตั้งแต่ตัวเล็กนิดเดียวเองนะฮะในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
แต่ตอนนี้นะโอ้โหเลี้ยงมาจนโตขนฟูแบบนี้
ถ้าขายขายได้ประมาณ สามถึงสี่พัน บาท
ส่วนอีกตัวนี่คุณดูสิเป็นขนสีทองเลย

นี่เหลืออยู่ตัวเดียวนะฮะ
ตอนนี้เหงาแล้วเพราะว่าเจ้าปิ๊บหายไปแล้วหนึ่งตัว

ตัวนี้ขนก็สวยสีทองเลยนะครับ
นางสาวแมเรียนบอกว่าหลังจากที่เจ้าปิ๊บปิ๊บหายไปเนี่ย

ถามเพื่อนบ้านแถวนี้นะเพื่อนบ้านก็ไม่มีใครเห็นเลยนะ
ขอดูกล้องวงจรปิดจากแถวเจ้าของบ้านแถวนี้นะฮะ

บางบ้านก็ไม่ให้ดูบ้างแหละนะครับ
ตั้งแต่ไก่หายไปเธอเสียใจมากนะ

คือรักผูกพันเป็นสัตว์เลี้ยงแต่รักเหมือนลูกเลยนะฮะ
อยากให้ใครที่เจอเจ้าปิ๊บช่วยหน่อย

ปิ๊บเนี่ยไม่ใช่ไก่ธรรมดาพอใครเจอก็คงรู้แหละ

เอามาคืนนางสาวแมเรียหน่อยนะครับ
พันซิลกี้ซิลที่แปลว่าผ้าไหมใช่ไหม
เส้นขนมันก็เลยดูแบบว่าโอ้นุ่มฟูแบบนี้ค่ะ

ใช่ขอให้หาเจอเร็วนะคะ